รวมทั้งใน เฟซบุ๊ก นะฮะ ทั่วประเทศเลยครับไลน์ไปมากๆเลย
อันนี้นะ เอ่อ ที่ ที่เสนอข่าวไปนั้นน่ะ มันเป็นข่าว ปลอมฮะ
รูปนี้รูปจริง อันนี้รูปจริง แต่เนื้อข่าวเนี่ย ปลอม
ผมจึงขอความเป็นธรรมกับสื่อด้วยครับ ข่าวปลอมที่ออกไปนะผมเสียหายมาก
คนเราถ้าเรารักชื่อเสียงเรามากๆเนี่ย เมื่อเจอสิ่งที่ทำเราเสียหาย
ซึ่งเป็นความจริงเนี่ย เราก็ทุกข์มาก รักชื่อเสียงมากเท่าไหร่
คุณทุกมากเท่านั้น ผมเคยพูดว่าผมรักชื่อเสียงผมเนี่ย

ผมขอเรียนความจริงว่ารูปนี้เป็นรูปจริง
กับเพื่อนไว้ ก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มสามทหาร
เติมเสร็จ ก็มีเซเว่นอะก็ขับรถต่อไปเซเว่น
จะไปซื้อเครื่องดื่ม นมจืดหนองโพไปดื่มในรถ
ก็มีช่องว่างอยู่ช่องหนึ่งนะผมขับรถเบนซ์คันนี้ครับ
ไปจอดตรงช่องนั้น ก็ช่องก็แคบๆอะ

ก็เดินเข้าไปเซเว่นซื้อของเสร็จก็เดินกลับมา
เดินกลับมาเพราะมาทาง ทางด้านคนขับนะฮะ
ผมก็ไม่ได้เห็นหรอกคิดว่าปกติ
ตอนจอดรถก็ไม่รู้สึกว่ามันชนอะไรหรอก มาก็เข้านั่งรถ
สตาร์ทรถจะเดินทางต่อไปกรุงเทพ ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เดินมาออกออกมาจากเซเว่น นะฮะ แล้วก็มารถผม นะฮะก็บอกว่า
รถผมเนี่ย ไปเบียดรถของเขาที่จอดอยู่ด้านซ้ายมือผมเนี่ยตามภาพนี้นะฮะ
ผมก็ติดเครื่องแล้วแหละ ก็ลงจากรถ เครื่องก็ติดอยู่นั่นแหละ
คิดว่าคงไม่นานอะไรก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่
เขาก็บอกเนี่ยรถเนี่ยผมเนี่ยไปเบียดรถของเขาที่จอดอยู่ก่อน นะฮะ
ตอนนั้นทั้งสองคนก็ทั้งเขาทั้งผมก็ไม่รู้หรอกว่ามัน เสียหายอะไรยังไงหรือไม่แค่ไหนอย่างไร
เพราะมันเบียดอยู่รูปอย่างนี้ นะฮะ
ผมก็เลยไปถอยรถออกมา เพื่อจะได้เห็นว่า มีเบียดเสียหายกันยังไงบ้าง นะฮะ
ผมก็ไปดูรถผมก่อน ผมก็เดินมาทางนี้ฮะ มาทางรถผมเนี่ย นะฮะ
ดูตรงมุมซ้ายล่างเนี่ยที่ตามรูปนะฮะ คันนี้ ชนรอบคันใช่ไหมคะ ชนไปรอบคันใช่ไหมคะคันนี้ คันที่ชนมันรอบนู้นช่วย อะไรนะ แม่
รถคันนี้ไม่รู้เป็นอะไรฮะ มีกี่รูปอะ
นี่ภาพนี่ตัดต่อเลยฮะ นะไม่